แต่ที่ต่อไปที่จะพาไปดูเนี่ยค่ะจะพาไปดูเรื่องของต้นตาลแปลก
ตานแปลกเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าที่แปลกเนี่ยนะเพราะว่ามันมีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้น
แล้วก็เคยได้โชคได้ลาบจากต้นตาลแปลกนี้มาแล้วด้วยจ้า
มากันที่นี่จ้าทุ่งนาบ้านภูมิพัฒนานะคะอยู่หมู่สิบสองตำบลหนองตะไก้อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมา
คือกลางทุ่งนาแห่งนี้คุณสังเกตดูนะว่าจะมีต้นตาล สูงอยู่เนี่ย
คือต้นตาลต้นนี้มันประหลาดยังไงคุณชนะคุณดูนะมันมีสองยอดอยู่ในต้นเดียวโอ้ มาย ก็อด
คือได้ยินแต่แบบว่าสุดยอดนะ อันนี้สองยอดเป็นสุดสุดยอด สองยอดเลยค่ะ จริง
ปกติแล้วต้นตาลนี้มันก็จะแบบยืนต้นตรงตะงานไปไม่มีกิ่งก้านสาขาอะไรมากมายใช่ไหม
แต่เนี่ยมันแตกออกมาเป็นสองขาแบบนี้ คือบริเวณตรงนี้มันก็มีต้นตาลอยู่จำนวนมากเลยนะคะ
แต่ต้นนี้ที่ทุกคนเงยหน้าส่องถ่ายรูปกันอยู่เนี่ยมันแปลกกว่าต้นอื่น
ต้นนี้ขนาดมันก็ประมาณสักสองคนโอบได้ไม่ได้ใหญ่มากอะไรสูงก็ประมาณยี่สิบเมตร
แต่ที่มันแปลกคือเห็นไหมมันมีขาสองขาแบบนี้ค่ะ
ทางผู้ใหญ่บ้านนายชะอ้อนรักกลางนะคะเขาบอกว่าต้นตาลยอดสองยอดต้นนี้เกิดมานานแล้วนะ
รวมห้าสิบปีแล้วแหละตั้งแต่สมัยที่ตัวเขาเนี่ยเป็นเด็กก็เห็นต้นตาลต้นนี้มาแล้ว
พอตัวเขามาเจอมาอยู่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็เห็นแล้วเขาก็จำได้
ก็พาชาวบ้านมาดูว่าเนี่ยต้นตาลต้นนี้เป็นต้นตานเก่าแก่เลยนะ
ที่ที่อยู่ในบริเวณตรงนี้มายาวนานแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะตรงนี้เป็นต้นตานที่แปลกประหลาดมาก
เพราะอะไรรู้ไหมฮะที่แปลกอีกอย่างคือมันจะมีเชื้อราสีขาวที่ลำต้นลำตัวของต้น
แล้วถ้าหากสังเกตดูดีๆนะรอยเชื้อรามันจะดูคล้ายกับ คล้ายกับ ตัวเลขค่ะ อะไร อะไร
เชื้อรามันก็จะขดงองอนั่นแหละค่ะซึ่งเขาบอกว่ามีแต่ผู้ใหญ่บ้านที่เห็น
แต่ชาวบ้านที่มาด้วยกันอะไม่มีใครเห็นเลยไหนไหนไหนไหน
เอาจริง ผมก็ไม่เห็นอะไร ที่มันเป็น ตัวเลขเลยครับ อืม เรา ก็ไม่เห็น
ทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาบอกว่าก็ลองนำไปเสี่ยงโชคดูเนอะจากเชื้อราที่มองเห็น
ปรากฏว่าอ้าวถูกรางวัลสิ ถูกรางวัลไปชาวบ้านก็เลยอุ้ยเท่านั้นแหละ เอ้า
พากันมากราบไหว้มาขอโชคขอลาบกันบ้างก็อยากจะถูกรางวัลกันบ้างแหละ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าต้นตาลสองยอดต้นนี้มันมีประวัติด้วยนะ
เพราะว่าทางผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าคุณตาจากนวมโคกสูงเป็นคนที่ปลูกต้นตาลต้นนี้
เขาเล่าให้ฟังว่าต้นตาลสองยอดนี้นะเคยมีจอมปลวกมาขึ้นนะ
อ่าซึ่งตอนกลางคืนเนี่ย ตาจะตาเขาจะเห็นแบบเปลวไฟอะขึ้นจากยอดจอมปลวกอะพุ่งผ่าน
บริเวณง่ามที่แยกออกจากกันของต้นตาลสองยอดเนี่ยค่ะ จนเกิดไฟลุกฟูอืม
แล้วก็มีเจ้าของนาบริเวณใกล้เคียงเนี่ยนำรถมาเกี่ยวข้าวใช่ไหม
จู่รถเกี่ยวข้าวเสียก็ลงไปซ่อมแต่เกิดอุบัติเหตุขึ้น
ถูกใบพัดรถเกี่ยว ตัดนิ้วขาดไปเลยหนึ่งนิ้ว
แล้วจากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผู้ใหญ่บ้านก็เชื่อแล้วก็เล่าต่อกันไป
ว่าต้นตาลสองยอดนี้ น่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่นั่นแหละ
ก็เป็นความเชื่อของคนเท่าคนแก่ที่เล่าต่อกันมา
แล้วก็เป็นความเชื่อของคนในชุมชนด้วยนะจ๊ะยังไง
วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ